วันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็จะถึงวันที่น้องหนูรอคอยแล้วนะครับ

วันนี้ก็มีหลายหน่วยงานหลายสถานที่
ที่เตรียมกิจกรรมต่างเอาไว้รอรับแล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามวันนี้มีวงเสวนาวิชาการของเครือข่ายด้านเด็กและเยาวชน
ที่มีข้อเรียกร้องไปยังผู้บริหารประเทศ
ว่าควรจะเปิดโอกาสให้เด็กมีส่วนร่วมต่างมากขึ้นนะครับ
มากกว่าการให้คำขวัญวันเด็กที่ก็ให้ซ้ำกันมาทุกปี

รู้คิด รู้เท่าทัน สร้างสรรค์เทคโนโลยี
เป็นคำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
มอบให้กับเด็กและเยาวชนไทย
ในปีนี้เครือข่ายวิชาการด้านเด็กเยาวชนและครอบครัว
ร่วมกับสสและคณะคารุศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

วันเด็กขอนโยบายดีกว่าคำขวัญ
เนื่องจากตลอด หกสิบเอ็ด ปีตั้งแต่มีการให้คำขวัญวันเด็ก

ไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนกำหนดนโยบายโดยให้เด็กมีส่วนร่วม
ปีผมสังเคราะห์ของท่านนะท่านชอบไล่ให้เด็กไปเรียนหนังสือ
ไปเรียนหนังสือแล้วเป็นเด็กดีในวงเล็บอย่ายุ่งเรื่องการเมือง ถูกไหมนะครับ แล้วก็ปีนี้ ที่เพิ่มมาคือสร้างสรรค์เทคโนโลยี
นะครับเพราะฉะนั้น หกสิบเอ็ด ปี

เรามีวันเด็กเป็นวันที่ดีที่สุดนะ

เราปล่อยสังคม เราปล่อยปละละเลยสังคมเต็มที่ เหล้าบุหรี่ยาเสพติดร้านเกมเต็มไปหมดเลย

ผู้อำนวยการศูนย์วิชาการและเครือข่ายวิชาการ
ด้านเด็กและเยาวชนระบุว่า
แม้ไทยจะมีจุดแข็งเรื่องของกฎหมายคุ้มครองเด็ก

ดูแลเด็กทุกช่วงวัยอย่างทั่วถึง
และมีกองทุนสำหรับเด็กด้อยโอกาส

ส่งเสริมการมีส่วนร่วมสำหรับเด็กอย่างแท้จริง
เพราะหากเทียบกับวันเด็กใน สิบเอ็ด ประเทศ
จะพบว่าต่างประเทศให้ความสำคัญกับเด็ก
มากกว่าคำขวัญที่เป็นวาธกรรม

สสคิดถึงเด็กเวลากำหนดนโยบาย

สสจะไปเยี่ยมโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ตัวเอง

แล้วนำมาแก้ไขหรือคิดกำหนดนโยบาย
ขณะที่ในวงเสวนาจากเรื่องนี้
ก็มองว่านโยบายสำหรับเด็กจากรัฐบาล
มักเป็นนโยบายที่ผู้ใหญ่สั่งให้เด็กทำ
มากกว่าเปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงความคิดเห็นด้วยตัวเอง

และอาจจะเป็นวันที่ผู้ใหญ่จัดให้เพื่อหลอกเด็ก

พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ทำการสำรวจสิ่งที่เด็กต้องการจากพ่อแม่
คืออยากให้มีสุขภาพที่แข็งแรง

ส่วนบุคคลที่ยึดถือเป็นแบบอย่าง

รองลงมาคือพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ส่วนนักการเมืองที่อยากเจอมากที่สุด
ก็ยังคงเป็นผลเอกประยุทธ์